ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่
คุณผู้ชมคะก็เรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะ
มีการพูดถึงนะคะบอกว่าอาจจะต้องมีการทำเป็นขั้นเป็นตอน
และก็จะต้องไม่กระทบกับศักยภาพของกองทัพ
วันนี้ก็ยังคงมีการเดินสายนะคะไปขอคำแนะนำนะคะ
จากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหาร ของคุณทักษิณชินวัฒน์
นี่ค่ะคุณสุธินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไปพบพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์หรือบิ๊กโอนะคะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นสิบของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
เยี่ยมคารวะและขอคำแนะนำเรื่องการทำงาน
ก็คุยกันประมาณสี่สิบห้านาทีนะคะ
คุณสุธินบอกว่าทางพลอากาศเอกสุกัมพลให้คำแนะนำ
แล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังเรื่องการบริหารการวางตัวกับกองทัพ

แต่การไปพบผู้มีประสบการณ์เนี่ยไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจนะ
เป็นสไตล์การทำงานซึ่งก็อยากจะไปขอความรู้จากผู้มีประสบการณ์

คือทีก็เคยได้ยินแต่น้ำไม่เต็มแก้วนะ

แล้วถ้าหากมีโอกาสจะไปพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยค่ะ
ไตล์ผม เราคิดว่าเราขอความรู้ขอประสบการณ์ คือเรายังเป็นน้ำไม่เต็มตุ่ม เราคิดว่ามีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อีกเยอะ การไปพบก็ได้ความรู้ทั้งนั้น
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปพบท่าน มีโอกาสก็ไปพบ ไม่ไม่ได้ถือ ฝ่ายไหนอย่างไร
ทางด้านพลอากาศเอกสุกัมพลเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็บอกว่าคุณสุธินมีประสบการณ์การเมืองอยู่แล้วล่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นพลเรือนแล้วต้องเข้ามาคุมทหาร
ถือเป็นครั้งแรกก็มีความเข้าใจแล้วก็ได้รับข้อมูลไปเยอะ
ก็เชื่อว่าแม้จะเป็นพลเมืองแต่มีจิตใจที่ดีทหารเอง
ก็มีจิตใจที่ดีก็ไม่น่าจะมีอะไรค่ะ
เต็มตัวเลย ก็โอเค ถือว่าได้คุยกันอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่า สุทินก็เข้าใจแล้วก็ รับรับได้เยอะรับ
แต่เรื่องกองทัพที่คนสนใจ
ก็คือเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหารนะคุณกาย
คุณสุธินบอกวันนี้ก็ได้คุยนะคะกับทางผู้บัญชาการสามเหล่าทัพบ้างแล้ว
กองทัพก็จะดำเนินการเป็นขั้นตอนมาตลอดโดยโดยพยายามเปิดรับสมัครให้ได้มากขึ้น
นะคะเพราะว่ากำลังทหารยังมีความจำเป็นจะปรับลดโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของกองทัพเลยเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ เมื่อกองทัพมีเป้าหมายว่าจะต้องมีทหารเกณฑ์ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน
ก็ต้องเปิดรับสมัครก็อาจจะมีการเพิ่มเงินเดือนเพื่อสร้างแรงจูงใจนะคะ
ทีนี้ในส่วนของการปรับลดกำลังพลโดยเฉพาะประเด็นที่ว่ามีในพลเยอะเกินไป
เขาบอกกองทัพเนี่ยก็มีแผนอยู่แล้ว
เป้าหมายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขนาดของกองทัพจะเปลี่ยน

ไปฟังคุณสุทินพูดถึงตรงนี้กันหน่อยค่ะ
สังคมต้องยอมรับว่าหนึ่งต้องมีทหาร
ทหารเขาก็มีกำลังที่เขาประเมินแล้ว
ว่าศักยภาพกองทัพเนี่ยจะต้องมีกำลังพลเท่าไหร่
เราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของท่านก็ไม่ได้
คือการที่เราจะรับสมัครคนให้ได้เยอะ
ที่จริงกองทัพเขาก็อยากได้คนที่สมัครนะ
เพราะคนที่สมัครใจมาเป็นมันมีความพร้อม

ไอ้เกณฑ์นี่ไม่จำเป็นเขาก็ไม่อยากได้หรอก ทีนี้
เหลือเท่าไหร่ถึงจะเกณฑ์
แล้วยอดเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วกองทัพเขาก็ ยินดีจะปรับลด
ถ้ายอดมันเยอะไปเขามาดูแล้วก็ปรับลดลงได้
แต่ว่าลดลงในเกณฑ์ที่ว่าไม่กระทบกับศักยภาพเขา
เห็นเขาบอกว่าเดือนเมษาปีหกเจ็ด

จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา
เรียกว่าเป็นสเต็ปแรกนะเป็นก้าวแรก นะครับ ค่ะ